คุณผู้ชมฮะเมื่อวานโอ้โหมีการแชร์กันนะว่าป่าลอคือนายชะลอเกิดเทศเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ
จริงป่าลอเนี่ยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานแล้วนะครับค่ะ
แต่พอเมื่อวานมีการโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนายชะลอเกิดเทศ
คนก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะครับ
ประจำกรมตำรวจเจ้าของฉายาสิงห์เหนือแล้วก็มือปราบพระการนะครับ
เกิดอาการวิกฤตหลังเข้ารักษาอาการป่วยแล้วก็มีการโพสต์แสดงความอาลัย
บอกว่าขอให้พักผ่อนให้สบายลูกบุญธรรมคนนี้ขอกราบขอบคุณป่า
คอยสนับสนุนให้โอกาสได้สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ

คุณผู้ชมฮะพอโพสต์ออกมาแบบนี้โอ้โห
ต้องมีการตรวจสอบส่วนบางคนเข้าไปแสดงความเสียใจ
นักข่าวของเราก็ตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะฮะ
เพราะในช่วงระยะหลังปาลอได้รับการรักษาตัวอยู่ที่นี่
รักษาอยู่นะครับยังไม่มรณภาพนะฮะ
แต่อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
และดูแลอย่างใกล้ชิดในห้อง ไอ ซี ยู ตึกการไฟฟ้าภูมิภาคของโรงพยาบาลนะครับ
คุณผู้ชมฮะโดยพระชะลอป่วยด้วยโรคชะลา
และมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบความดาโลหิตสูง

เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา
หลังมีไข้สูงและพบอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็รักษาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ
โดยพระชะลอบวชและเข้าปฏิบัติธรรม
ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามที่อำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมามานานกว่า สอง ปี
พระชะลอหรือว่าอดีตนั้นเป็นพลตำรวจโทชะลอเกิดเทศนะครับ
ก็คุณผู้ชมแน่นอนนะฮะเรารู้จักกัน
เพราะว่าเป็นนายตำรวจคนดังในคดีเพชรสาอุ
และหลังจากนั้นตกเป็นผู้ต้องหาอุ้มฆ่าคนในครอบครัวตระกูลศรีธนขันธ์นะครับ
จนกระทั่งถูกถอดยศนะฮะแล้วก็สารพิพากษาประหารชีวิต
ก่อนได้รับการพักโทษเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
หลังจากนั้นก็บวชเป็นพระนะครับแล้วก็รับการรักษาตัวอยู่ที่นี่
โอ้โหเมื่อวานคนไปที่คุ้มพระลอเต็มไปหมดเลยนะฮะก็อยากจะไปแสดงความอาลัย
นึกว่าเสียแล้วนะฮะแต่จริงยังนะ ยังมีชีวิตนะครับ ยัง